มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวดีกว่านะคะปูปายา
คนนี้หลายคนเนี่ยก็ทราบกันดีว่าถ้างานบุญ
เธอก็ยินดีที่จะช่วยอย่างเต็มที่เลย
มีกระแสข่าวว่าเป็นการสร้างพงสร้างภาพอะไรเนี่ยนี่ไง
คุณผู้ชมคือคนทำดีแต่ก็ไม่ว้ายมีคนเหน็บแนมนะคะ
ทำไมไม่หันมาทุ่มเทให้กับเด็กด้อยโอกาสชาวไทยบ้าง
เหมือนชาวลีภัยค่ะเหมือนคนลีภัยนะคะ
เจ้าตัวนั้นลงพื้นที่ช่วยเหลือจนได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตค่ะ
งานนี้สาวปูก็ขอเคลียร์ให้ฟังชัดอีกครั้งนะ
ว่าเสียงวิจารณ์ที่ไม่เข้าใจการทำงานของเธอ

และเธอก็ย้ำด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเธอมอบทุนการศึกษา
แล้วก็อุปกรณ์เด็กนะคะให้เด็กไทยได้เรียนจนจบ
คือจริงแล้วแค่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า

แต่ปูก็ตอบแล้วว่าปูมอบทุนการศึกษาให้เด็กห้าคน

ทุนการศึกษาส่วนตัวเด็กห้าคนส่งสูงเท่าไหร่ที่อยากจะเรียนก็เรียนได้
ก็เลยตอบเขาอยากช่วยปูไหมคะก็ไม่มีอะไรนะ
คนทำงานสังคมจะรู้ว่าเราทำจริงจังอะไรอย่างนี้
คนก็รู้อยู่แล้วว่าจริงคนให้กำลังใจปูเยอะ
จนคนที่เข้ามาคอมเมนต์เขาค่อนข้างโดนถล่มนะ

คุณก่อนหน้านี้เขาก็มีการให้น้องเนี่ยส่งเรียงความเข้ามานะคะ
เออนะคะแล้วก็มาชิงทุนการศึกษาให้ปูปายาไป

คือเอาจริงนะการสร้างภาพแบบนี้สร้างไปเถอะ

เพราะมันคือการทำดีการทำสิ่งดีให้กับสังคม
ดีกว่าไปสร้างภาพแย่ทำร้ายทำลายคนอื่น จ้า
ไม่พูดถึงไม่ได้จริงนะคะก็ยังคงหวานชื่นดี

แฟนนุ่มเนี่ยเพิ่งจะได้ใบอนุญาตทำงาน

โดยตามกฎหมายอย่างถูกต้องด้วยนะคะ
ซึ่งก็ทำเอาสาวปูประทับใจกับความจริงใจ
แล้วความทุ่มเทของแฟนหนุ่มสุดไปเลยค่ะ
เขาก็ชอบค่ะเขาเพิ่งได้ใบอนุญาตทำงานล่าสุดมา

เขาก็รักประเทศไทยเพราะเขาก็รักคนไทยอะเนาะ
เขาก็ต้องมาอยู่เมืองไทยเขาก็ชอบค่ะ

สองคนนี้ทุ่มเทในความรักมากเลยนะคะ
ไม่ใช่ปูปายาเนี่ยบินไปหาฝ่ายชายอย่างเดียว
ฝ่ายชายก็พร้อมที่จะมาอยู่ข้างปูปายาที่เมืองไทยเหมือนกัน
ก็ขอโวยพรเลยละกันนะอยากจะเห็นงานแต่งเลยนะ

แต่หนุ่มรักเนี่ยเขาบอกว่าเขารักเมืองไทยเพราะว่าเขารักสาวไทยอะเนาะ
ปู่บอกไว้แบบนี้เมื่อกี้เนี่ยได้ฟังกันอยู่นะจ๊ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หวานที่หลายคนลุ้นเหลือเกินว่าจะให้สละโสดกันสักทีนึง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอกันต่อไปนะคะ
ก็ดูกิจกรรมดีของสาวปูกันไปก่อน